หนึ่งในผู้เสียหายนั้นเป็นสองสามีภรรยาซึ่งเป็นใบ้ไปจอดไว้หน้าหอพัก
พอลงมาดูรถก็หายไปนะครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในหอพักแห่งหนึ่ง
ที่เราวงกลมนี่คือคนร้ายนะครับในพื้นที่ของตำบลหนองซ้ำซาก
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ

พอเห็นกล้องวงจรปิดก็รีบเดินหลบกล้องไป
แล้วก็มีการจับภาพเป็นผู้ชายสองคน

ของนายวรวิทย์การพักดี

หมูยาซึ่งเป็นสองสามีภรรยา

ช่วยกันทำงานเก็บเงินดาวน์รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า

ตอนนี้ก็ลำบากมากไม่มีรถขี่ไปทำงาน

มันยังผ่อนไม่หมดแล้วเขาก็เป็นใบ้ด้วย

เออนะฮะนั่นนะฮะคนร้ายขี่ไปแล้ว
รถจักรยานยนต์ของนางสาวเยาวลักษณ์ประเสริฐกลิ่นอายุห้าสิบปีครับ

เจ้าตัวเนี่ยรีบขึ้นไปสวดมนต์ในงานศพของแม่
ในสาราที่วัดหนองดินแดงอันนี้ก็คือสาราที่วัดงานศพนะฮะ
คือไปงานศพคุณแม่ ไปฟังสวดอภิธรรมเออก็ไม่คิดว่า
จะมีอะไรเพราะว่าอยู่หน้าสาราอยู่แล้ว
ด้วยความที่รีบไม่ได้ดึงกุญแจรถออกมาจากรถ
พอกลับลงมาอ้าวรถหายไปแล้วครับ
นี่ไงตอนแรกคิดว่าเอ๊ะญาติมาขี่ไปหรือเปล่า

แต่พอถามไปถามมาก็ไม่มีใครรู้เรื่อง
ก็เลยไปขอวัดดูกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะ
ไปเจอสองสองผัวเมียคู่นี้มาขี่ไปซะอย่างนั้น

ก็เลยนำภาพนี้ไปแจ้งตำรวจที่นครปฐมเรียบร้อย

เนี่ยครับเนียนไปเลยฮะขี่ออกไปเลย